ส่วนเรื่องของอีกหนึ่งสภาคือสภาวุฒิสภานั่นเองนะคะ
ก็เรียกได้ว่ามีการดำรงตำแหน่งกันต่อเนื่องแบบ
ไร้รอยต่อไร้คู่แข่งเลยของนายพรเพชรวิชิตชนชัยนะคะ

พอได้รับตำแหน่งก็ประกาศเลยนะคะว่าจะเดินหน้าทำตามวัตถุประสงค์ที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญให้สำเร็จ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่จะสารต่อการทำงานค่ะ
ไปดูที่ประชุมวุฒิสภานัดแรกนะคะเพื่อมีการเลือกประธานและรองประธานวุฒิสภา
ใช้เวลาประชุมเพียงหนึ่งชั่วโมงเสร็จก็สามารถปิดการประชุมได้นะคะ
หลังจากที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาเหมือนกันเนี่ย
ได้เสนอชื่อนายพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานวุฒิสภา แล้วก็มีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง
และนายสุภาชัยสมเจริญเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่สองเรียกได้ว่าเป็นการเลือกขึ้นมาโดยได้ไม่มีคู่แข่งใดๆนะคะ

และนายพรเพชรเองก็ได้แสดงวิสัยทัศน์ในช่วงหนึ่งบอกว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ออกกฎหมายสำคัญถึงห้าร้อยฉบับมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยหลักนิติธรรม
จากนี้ไปเมื่อมารับหน้าที่ประธานวุฒิสภาก็จะเดินหน้าทำตามวัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญให้สำเร็จทั้งเรื่องของการผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศและกฎหมายสำคัญอื่นๆรวมถึงจะทำงานประสานกับสภาผู้แทนราษฎรให้ได้ด้วย

วุฒิสภา ที่จัดตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบัน
มีข้อที่พิจารณา ที่น่าสังเกตก็คืออยู่ในบทเฉพาะกาลห้าปีแรก
ปีแรกนี้ทั้งองค์ประกอบของสมาชิกก็แตกต่างไป
ทั้งอำนาจหน้าที่ก็แตกต่างไปจากวุฒิสภาที่เคยมีอยู่เดิม

และผมก็เตรียมพร้อม ที่ จะ ทำให้ วัตถุประสงค์ของ รัฐธรรมนูญ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทเฉพาะกาล ประสบผลสำเร็จ
ครับนี่ก็เป็นส่วนของสภาสูงนะครับ
ที่สามารถที่จะคัดเลือกได้แล้วนะครับ
สำหรับประธานวุฒิสภาและก็รองประธานวุฒิสภาทั้งสองท่าน